คุณผู้ชมคะปกติเวลาที่เราเล่าข่าวเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถ
เราก็จะย้ำเสมอว่าต้องตรวจสอบสภาพรถใช่ไหม

เรือเองก็ต้องตรวจสอบสภาพเหมือนกัน

นี่คุณยายนะแกมีสวนอยู่แกก็ปลูกกล้วย
ก็เอากล้วยเนี่ยจะมาขายที่ตลาดน้ำดำเนินนะคะ
ใส่เรือมาแต่ว่าเรือมันเก่าแล้วเป็นรู
รั่วน้ำเข้าเรือแล้วเดี๋ยวดูจังหวะค่ะ
ที่โอ้โหต้องเร่งช่วยชีวิตคุณยายวัยแปดสิบกว่าค่ะ
เร็วเร็วเอายายขึ้นด้วยเอายายขึ้นเดี๋ยวยายตกตกน้ำ
เอายายขึ้นก่อนเดี๋ยวยายจมน้ำ

เออเอายายขึ้นไปเร็วช่วยกันวิทย์น้ำเรือช่วยกันวิทย์น้ำเรือ

ใช่ค่ะแล้วดูสิโอ้ตักแบบหลายกระป๋องอะตักแล้วก็ตักออกตักออกแบบนี้ค่ะ
แล้วเห็นคุณยายไหมที่นุ่งผ้าอยู่นั่นน่ะ ใช่ ค่ะ ผ้าเปียกหมดแล้ว ชุ่ม เลย
ถุงยายเปียกหมดแล้วคนที่อยู่บนท่าเนี่ยยังช่วยกัน

กล้วยเป็นเครือเครือแบบนี้ค่ะ หนักสิแล้วคิดดูนะ หนักด้วย
คุณยายเนี่ยคุณยายแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบสามปีค่ะ
คุณยายสมบุญมีธนานคนนี้นั่นแหละที่เอากล้วยมาหลายเครือเลย
ใส่เรือเก่ามาแล้วก็พายมาขายที่ตลาดน้ำดำเนิน
เรือมันรั่วคุณผู้ชมแล้วจังหวะนั้นน่ะนะ
เอาจริงตอนที่คุณยายพายเรือมาเห็นแล้วแหละว่าเรือมันรั่ว
ระยะทางที่ยายต้องพายมาจากบ้านมาตลาดประมาณสองโล
โอ้โห ดอมคิดดูสิซึ่งตอนนั้นนะคะพายมาได้ครึ่งทางแล้ว
น้ำรั่วทำยังไงยายมาคนเดียวค่ะต้องวิทย์น้ำไปด้วย
ต้องพายไปด้วยใจก็กลัวกลัวก็กลัวจะจมอะนะคะ
คือระยะทางสองกิโลเป็นทางเดินนี่ก็ว่าไกลแล้วนะ
อันนี้ทางน้ำนะ ใช่แล้วคือพอตั้งแต่กลางทางอะ
ยายคิดว่าจะเป็นอะไรไหมแต่ยายก็อยากรีบพาย
อยากจะไปขายให้จบเพราะอะไรยายก็มีภาระเป็นห่วงพี่สาว
พี่สาวยายอีกปีเดียวอายุร้อยปีอะ โอ้โห
เก้าสิบเก้า แล้วยายวัยแปดสิบสาม อายุยืนนะ
จะต้องมาดูแลพี่สาวค่ะคือพวงไปหมดทุกอย่างเลย

เรือมันรั่วได้ยังไงฮะ คงไปเกยตอมันถึงรู้
เรือมันผุด้วย คือเรือมันมันเก่าแล้ว จ้ะ
แล้วคุณยายไปขายบ่อยไหมคะที่ตลาด ไม่ ไม่บ่อยอะ
มั่นฝันยืน รวย ถึงร้อยปี
เนี่ยค่ะโอ้ยตอนมาถึงที่บ้านแล้ว
เห็นพี่สาวยายไหมนอนอยู่เนี่ย อายุเกือบร้อยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะอายุเก้าสิบเก้าแล้วเอา
จริงตอนที่นักข่าวตามมาที่บ้านของคุณยายเนี่ย
กว่าจะไปถึงบ้านต้องเดินเลาะสวน
แล้วก็มีน้ำล้อมรอบไปหมดเลย
โอ้โหอยู่กันคนแก่สองคนแบบนี้นะคะ
ทีนี้นี่สภาพเรือเห็นไหม
เรือมันเก่ามากมันต้องวิดน้ำออกแบบนี้
เราก็เลยไปคุยกับช่างที่ซ่อมเรือหน่อย
ซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคะเจ๊เจ้าของท่าเรือยุวันดา

เรือมันก็ผูมันก็พังตามสภาพเพราะเรือมันเก่าแล้ว
สิ่งที่ช่างทำได้คืออะไรอุดรอยรั่ว

อนาคตมันจะมีรอยรั่วตรงอื่นมาอีกไหม
เพราะว่าใช้งานไปเรื่อยมันก็อาจจะรั่วอีกได้นะคะ
แล้วแม่ค้าในตลาดก็บอกว่ายายสมบูรณ์เนี่ยนะ
จะพายเรือมาขายกล้วยที่ตลาดน้ำดำเนินเนี่ย
เดือนหนึ่งกว่าครั้งสองครั้งแบบนี้
แล้วทุกครั้งเนี่ยพนักงานท่าเรือจะช่วยซื้อไว้ไง
ก็อยากอุดหนุนยายสงสารยาย
ขายหมดทีนึงก็ได้ตังค์ประมาณสักสองร้อย สามร้อยอะนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเผื่อถ้าเกิดใครไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก
แล้วเจอคุณยายสมบูรณ์เนี่ยนะคะอยากให้อุดหนุน
ช่วยยายซื้อกล้วยหรือว่าใครใจดี มีกำลังทรัพย์ โอ้ย
อยากจะซื้อเรือลำใหม่ให้กับคุณยาย
เออก็น่าจะช่วยคุณยายได้เนอะ

เห็นไหมล่ะแปดสิบสามอะไม่ต้องมีแบบใครมา

นี่ คนอายุแปดสิบสามบางคนนี่จะลุกจะเดินอะไร

คือผมไม่ได้ไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกนานแล้ว

คืออยากรู้ว่าคนขายที่ต้องพายเรือแบบนี้
เขามีเสื้อชูชีพเสื้อพยุงตัวกันไหมทุกวันนี้

คือบางทีบางคนเขาก็จะบอกว่าใช้วิถีชีวิตพายเรืออยู่ในคลอง
บางคนเขาก็จะไม่ได้แบบใช้เสื้อชูชีพหรืออะไรนะ
ผมเคยนะนั่งเรือแบบนี้นะสมัยเด็กนะ
คือผมว่าพายไม่เป็นหรอกคือพี่เขาก็พาย
แต่มันก็รั่วแบบนี้แหละต้องใช้กะลาเนี่ย
พายไป เราวิทย์ไปพายไปวิทย์ไปนะครับ พายไป

แล้วเนี่ยพี่เบิร์ตคิดดูของพี่เบิร์ตคนหนึ่งพายคนหนึ่งวิทย์
ยายทำทุกอย่างในตัวคนเดียว
ไม่ใช่ใช้กะลาแบบผมนะเมื่อกี้ใช้เป็นถังเลยเธอว่าเข้าเยอะ อ้าวยา
ยาแนวให้ดีนะไอ้ยาไอ้รูเรือให้ดีนะ นะครับถ้าหลายจุดหน่อยก็ ครับ
แกจะได้ปลอดภัย น่าเป็นห่วงนะ